ต่อกันที่คู่จิ้นคู่นี้กันบ้างนะคะสำหรับมิคทองระยะและพี่อ้ำพัชราภา
กลับมาประกบละครคู่กันเป็นครั้งแรกบอกเลยว่าหลายคนจับตามองเรื่องเรตติ้งหนักมากนะคะ
แต่ผลเรตติ้งออกมาเนี่ยดูเหมือนจะเป็นแบบแนวนิ่งเรื่อยซะมากกว่า
สำหรับหนุ่มมิกแล้วเขาบอกเลยนะว่ากระแสตอบรับดีเกินคาด
แล้วก็ชมนางเอกรุ่นพี่อย่างอ้ำพัชราภาไม่ขาดปากเลยนะ
และตอนนี้นะคะละครเรื่องนี้ก็ยังเร่งถ่ายทำกันอยู่
ก็ต้องรอดูกันไปแบบยาวนี่เขาเพิ่งจะออนแอร์ไม่กี่ตอนเองนะคุณ
ส่วนความรักกับสาวโบเมลดาแม้ตอนนี้จะอยู่กันคนละช่อง
แต่ก็ยังได้พูดคุยกันส่งความหวานให้กันอยู่
และมิกเองก็ยังคอยส่งกำลังใจให้กับละครเรื่องแรกของสาวโบ
ฮอตฮอตปังอีกด้วย
เพราะถึงแม้จะอยู่กันคนละฝากคนละฝั่ง
มิกก็ยังรับงานกับโบได้สบายมากจ้า
ก็คุยกันตลอดครับแต่ว่าก็เจอน้อยลง
เพราะว่าต่างคนต่างทำงานอะไรอย่างนี้ครับ
มันเกี่ยวไหมคะว่าต่างช่องด้วยมันก็เวลา
อาจจะผมว่าผมว่าไม่น่าเกี่ยวครับ

ก็ให้กำลังใจกันมีงานคู่กัน

หลายคนก็แอบอิจฉาคุณมิกนะคะ
ได้ร่วมงานกับพี่อ้ำได้หอมพี่อ้ำได้กอดพี่อ้ำ

ร่วมงานแล้วพี่อ้ำแบบเป็นคนเอาใจใส่น้องทีมงานด้วยอะไรอย่างนี้ครับ
ฉันดูแล้วกระแสตอบรับเนี่ยดีนะ

เราจะมองแค่เรตติ้งทางช่องทีวีไม่ได้
เราต้องมองกระแสตอบรับในโลกออนไลน์ด้วยมากกว่า